รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ถ้าสามหาวจะไล่ออกเลย
โอ้เจ๊เห็นใจฉันเถอะฉันง่วง
ง่วงก็นอนอยู่บ้านแล้วไปทำอะไรมาง่วงขนาดนี้ นั่นน่ะดิ ไปขับแท็กซี่มา ไปขับแท็กซี่ เฮ้ย เฮ้ย ก็รายได้ไม่พอเจ๊เงินเบิกก็เบิกแยก นี่เงิน
ดือนตั้งพันเก้า โอ้ยมีหน้ามาพูดอีกโอ้ยพันเก้า ใช้ยังไงไม่พอ ไปขับแท็กซี่เหรอ โอ้ถึงว่าเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยขนาดนี้มัน ก็ใช่ดิพี่

เดี๋ยวพวกน้าๆสามคนเป็นผู้โดยสารแล้ว

เริ่มเลย ใครไปก่อน วางเหมือนจะให้ขัด

เอ๊ะผมเป็นผู้โดยสารคนแรก ได้ เยี่ยม

นี่
พี่ครับ พี่โบกอย่างนั้นใครจะไปเห็นแล้วครับผมไม่มี นะ เอ

โทษไม่เคยบอกแท็กซี่เคยใช้แต่รถส่วนตัว
สภาพพี่ขับมาก็หรูแล้วมั้ง

พี่ครับ มึงเคยขึ้นรถไหมเนี่ยจริง ฮะ
เออ

เอ้ย เดี๋ยวผมทำอะไรผิด

เออ ฮะ

เปิดทำไมเมื่อกี้ตอนขึ้นยังไม่ได้เปิดเลย
ตายเลยกู เออ

ฮะ ประตูรถผม

อ่า อ่าค่อยชั่ว
โอ้

พี่ นี่นั่งแท็กซี่แล้วไม่โดดร่มไอ้เวร

ไปสิงห์ ไปสิงห์ ไปไหนพี่ ไปสิงห์ใช่ไหมพี่เอางี้แล้วกัน
พี่ผมอยากจะบอกว่า

ผมไม่สามารถกดมิเตอร์ได้ผมเหมาแล้วกัน สองพันพี่

อยุธยาอยุธยาอ่างทอง

นี่มึงขับแท็กซี่จนแก่ตายเลยเนี่ย

ไม่มีทางมีรถเป็นของตัวเองหรอกเมีย

เฮ้ยพี่

สิงคโปร์ ครับ ลงไปเลย ลงไปเลย

โธ่

นโอ้โห แท็กซี่

อะค่ะถ้าว่างอยู่ เออ

นี่คุณประตูผมเอาปิดดีๆ

โอ้ หนีบได้ไงยังไม่ได้ปิด
เอาปิดแล้วตะกี้นี้อย่าจับผิดกันสิ

ไปตาย โอ้ย
อกคุณท่วมท้นคุณยังมีจิตใจที่งดงามอีกด้วย

ตายแล้วคุณใจดีจังเลยคุณไม่ขาดทุนแย่เหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแค่นี้เองไปใต้จังหวัดอะไรฮะ

หงุดหงิดอะไรอะก็ฉันจะ ไปไต้หวันนะ ไป แท็กซี่ เจ๊ นี่ เอาดี

เฮ้ยเร็วเดี๋ยวเจ๊นัดแฟนไม่ทัน

ไม่ไปแล้วแท็กซี่รำคาญรถติดไปไม่ทัน
มัวแต่เล่นกับพี่บอลเนี่ยชักช้า
นี่อย่ามัวชวนคุยไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน

จะไปรถอะไร อ้าว ไปรถไฟฟ้าดิ

เสียบปลั๊กปุ๊บสตาร์ทแล้วไปได้เลย

ไปรถไฟฟ้าดีที่สุดประหยัดเวลาด้วยแท็กซี่

ชิดลมไหม อโศก

สถานีไหนราคาถูกที่สุด
จากสถานีสยามไปยังสามสถานีปลายทางนี้
สถานีใดราคาถูกที่สุด
หนึ่ง สยามชิดลม
สอง สยามอโศก
สาม สยามทองหล่อ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

หน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

ถามเลยค่ะว่าของทั้งสามชนิดนี้
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ

แป้งพอกหน้าค่ะ

โบเก่งมาก ข้อต่อไปนะคะคำถามมูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก
นี่ถามหน่อยเถอะเจ๊เขาไม่คิดจะมาทำงานบ้างหรือไง

เออ จะได้ขายดี
ไอ้บอล โหยสุดยอดนักร้อง นี่ได้พวงมาลัยล้นหูเลยนะ ใครอะ

เอ้า น้อง เจน อุ้ย ทำงานทำ
ภาพอย่างนี้มาไอโบหงอยเลย
เป็นอะไรหน้าบูดหน้าบึ้งมาเชียร์
วันนี้เซ็งมากเลยค่ะพอดีว่าเจนอะ จะไป cast
งานพริตตี้รถเจ๊เกียงอะรถทัวร์ค่ะพี่บอล

นี่อะไรหวัดลงกระเพาะมาเนี่ย ท้องปูดเชียว นั่งก่อนนั่งก่อน
บอกเขาไปมีธุระอะไร มาทำไม เออ คือพอดีไป cast งานแล้วก็กลัว cast ไม่ผ่านนะคะ
จะล้างรถเป็นล้างรถไม่เป็นอะ อะไรนะ เดี๋ยวไปดึงเพลินเลยนะเบิร์ด เบิร์ดเพลินเลยนะ เออ เฮ้ย อันนี้คือโปรโมชั่นร้านเราไงดู
นี่จะเป็นพริตตี้พวกรถอย่างเงี้ย

ช่วยเจนล้างรถหน่อยอะค่ะ

ว่างไหม เดี๋ยว ว่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

เอา เออเขาต้องการพริตตี้รถไม่ใช่แบบพวกรถไถครับเจ๊
ก็นึกว่าอยากได้อะไรเซ็กซี่อะ
เออโบนัสเอาออกมาโพสต์นี่แบบเซ็กซี่
ป่ะเนี่ย ลองดู หนูทำไม่เป็นหรอก

ลองดูซิ หนู ได้ไหมฮะ
ต้องถกขึ้นไปอีกลูกถึงนี่เลย เออเอา
นะ เป็นพิธีเรา

เดี๋ยวให้น้องเจนมาถูรูปไล้ จริงป่ะ เอามาเล

เฮ้ย นะ

รถเออ เดี๋ยวเดี๋ยว รถ โอเค เออ ครอบครัวก็รู้แล้วแต่
เกาหลี มึงบ้าหรือเปล่ากูยังไม่ตาย มึงมัน
การเป็นพริตตี้ล้างรถเนี่ยมันต้องมีฟองน้ำ

การจะเป็นพริตตี้ล้างรถเนี่ยมันต้องมีแบบว่าต้องใช้ฟองน้ำ

นี่คือฟองน้ำล้างรถ ราคาถูก
ล้างดีไหมอะคะอะไรนะโอ้โหถูนี่ถู
นี่นะแบบ โอ้โห ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก ฮะ ฟังผมนะ ให้เด็กมันว่าย
เถอะ เออ ชอบ
ของน้าดีกว่านี่อันนี้ถูกสุด

โห น้าจะขัดถึงไหนเลยเนี่ยนะ
นี่ไง

อันนี้เนี่ยขัดตรงไหนก็ได้ขัดอะไรก็ได้

มาแล้วมาแล้ว อันนี้ถูกมาก

เอาแล้วสวยแล้ว

อ้าวตกลงฟองน้ำสามแบบนี้แบบไหนราคา
ถูกที่สุด

ล้วน ไม่ใช่ถุงเท้าธรรมดาเป็นถุงเท้าบอลด้วยๆนี่

ครับผมนี่คือฟองน้ำล้างรถนะฮะราคาไม่แพงนะฮะ

อันนี้ฟองน้ำขัดตัวราคาถูกที่สุด
ค่ะ นี่ของผมนี่บอกได้เลยว่า Holy Bike ครับผม
นี่หนึ่งซองมีสองชิ้นนะครับผม
แล้วหุ้มตะข่ายให้ด้วยไว้ล้างจานเนี่ยแจ่มเลย
เอาล่ะต้องขอบคุณพี่บอลนครระเบิดก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ล้างรถ ขอบคุณครับ
ขัดตัวล้างจาน
ไม่เคยมั่นใจอะไรแบบนี้มาก่อนครับพี่
ปะ จริงปะ จริงปะเนี่ย จริงปะโอ้ถ้าผิดอายเลยนะ อาย เลยนะจริง ครับ
ดูแต่ละอย่างอันนั้นใช้กับรถใช่ไหมครับ
นะคะ เรือ ล่าง อันนี้ใช้กับตัวของเราเรือนร่างอะไรอย่าง เงี้ย

แต่มันเขาอาจจะแถมไงครับคูณสองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะถูกสุดเพราะว่ามันใช้กับล้างจานน่ะ
อันนั้นมันดูแพงใช่ไหมครับต้องขัดรถทั้งรถอะไรอย่างเงี้ย

ทำไมถึงโบโบทำไมถึงเสียดายตัวช่วยอะ
เสียดายค่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บไว้ใช้ข้อแสน

ตอบเลยครับว่าที่ ล้าง จานครับผมฟองน้ำล้างจานถูกที่สุดครับ แท็ก ทีม
เป็นคำตอบนะคะคุณป๊าขยินฮอนจะดองคอง
ขออีกรอบ เดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
เอาล่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่คุณเลือก
นั่นคือฟองน้ำล้างจาน ที่คุณคิดว่าราคาถูกที่สุด ครับ
และราคาอยู่ที่

สิบ สาม
หลังจากที่เขาอารามพร่ำพรรณนามาว่าน่าจะไม่เกินยี่สิบบาทน่าจะไม่เกินยี่สิบบาท
ความมั่นใจลดฮวบ
และพี่เป๊กจะเฉลยฟองน้ำแบบขัดตัว

ความมั่นใจขึ้นมาได้นิดหนึ่ง
มาถึงฟองน้ำล้างรถที่คุณไม่ได้เลือก
ฟองน้ำล้างรถตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะสูญเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่า
ถ้าถูกกว่าสามสิบบาท มันต้องแพงกว่า

เพราะฉะนั้นฟองน้ำล้างรถตรงนี้ต้องแพงกว่า สามสิบบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ใจทำไมไม่บิ้วเลยวะแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าและ

ฟองน้ำล้างจานเป็นของที่ถูกที่สุด

ข้อหน้าค่ะเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะที่รัก
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

ตรงนี้ก็ดึงเวลาได้อีกหน่อยนึง อ่า
เอาล่ะไม่รู้อะไรมั่งนะคะแต่แบบแห้งมาเลยนะคะเนี่ย